ภาวะแก๊งเงินกู้ทวงหนี้ทั้งวันทั้งคืน
คือไปกู้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว๑๕๐๐
ทุกวันนี้นะเงินต้นยังเท่าเดิมเลย
กำลังจะบอกว่ามันไม่บานแล้วหรือถ้าตั้งแต่หมื่นห้าตั้งแต่
คือเงินต้นไม่ลดแต่ดอกก็ต้องส่ง
แล้วที่เจอทวงเนี่ยคือมาทวงหน้าบ้าน
หนีได้หนีไปอย่าให้เจอแล้วกันเล่นผิดคนแล้ว
เอาจดหมายมาเสียบหน้าบ้านแล้วตะโกนแบบนี้
ผัดไปก่อนบอกว่าเดี๋ยวว่ากันกลางเดือน
แต่ไม่ได้โกงอย่ามาว่าว่าพี่ โกง ไปถือศีล

ก็ไปถือศิลปไงไม่ได้มานั่งดูมือถืออยู่
เลยไม่ได้ตอบลงไลน์อะไรหรอกค่ะ

คนที่เป็นแก๊งเงินกู้บุกมาถึงหน้าบ้านตะโกนทวงหนี้ค่ะ
แล้วคุณป้าก็ออกไปพูดคุยด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะป้าบอกว่าโดนข่มขู่ด้วย
เราก็ไปคุยกับคุณนุ่นคุณนุ่นที่เป็นลูกหนี้เงินกู้เนี่ยนะ
บอกว่าเปิดร้านขายไก่ย่างวิเชียนบุรีอยู่ที่เพชรบูรณนั่นแหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าโหตอนนี้นะแก๊งเงินกู้อะ
บุกมาถึงหน้าบ้านเลยมาทวงตังค์ทั้งกลางวันกลางคืนเลยอะ
หนี้ก้อนนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือคุณนุ่นก็บอกว่าไปกู้มาตั้งแต่กลางตั้งแต่กลางเดือนธันวาปีที่แล้วนะ
ยอดเงินต้นหมื่นห้า แต่ต้องส่งดอกวันละสามร้อยไม่มีลดต้นค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยยังเป็นหนี้อยู่หมื่นห้าเท่าเดิมนะ
แล้วก็ต้องส่งดอกตลอดส่งทุกวันส่งทุกวัน
พอไม่มีตังค์จ่ายก็เลยโดนแบบนี้โดนอะไรบ้างอะ
โดนเขียนข้อความขู่นะ อ่าอย่างเช่นอย่างเช่น อืม
มันเป็นยังไงโทรไม่รับอยากจะมีปัญหากับผมใช่ไหม
เงินผมก็ไม่ได้ใช้กับเขาคิดเอาละกัน
หรือนี่นี่ส่งมาเป็นเป็นลายมือแบบนี้เอามาเสียบไว้ที่ประตูรั้วนะ
อีกอันหนึ่งคือทำไมไม่รับโทรศัพท์มีอะไรทำไมไม่คุยกัน
หนีได้หนีไปอย่าให้เจอละกันเล่นผิดคนแล้ว อื้อฮือ

คือเขาก็ลงชื่อแหละลงชื่ออบัมเป็นคนทวงหนี้
แล้วมีรูปด้วยวาดรูปให้ด้วยวาดรูปนิ้ว
วาดรูปนี่ตีกรอบสี่เหลี่ยมให้อยู่ค่ะ อะไรรูป
นิ้วกลางเออ ใช่ อ๋อเหรอ อ๋อ

ทีนี้ทางแม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหเดิมทีนะ
ขายไก่รายได้วันหนึ่งสองสามพันใช่ไหมแต่ว่า
หลังหลังรายได้มันลดลงแล้วช่วงที่เขาทำถนนกันอะ
โอ๊ยฉันขายไก่อยู่ริมถนน
ตอนนั้นต้องหันไปกู้เงินนอกระบบมา

ตัวแม่ค้ามีหนี้อยู่กี่เจ้า

ก็คือเขาข่มขู่ทุกวัน

ให้จ่ายจ่ายตอนนี้เราก็บอก
เราก็รับมั่งไม่รับมั่ง

บางทีดึกเขาก็มาหาที่บ้าน

สองเอตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ

เมื่อก่อนขายไก่ได้วันสองสามพันเหรอ

แต่ดอมต้องมาส่งดอกวันละพัน
ไหนเมื่อกี้บอกสามร้อยก็เนี่ยสี่เจ้าคุณผู้ชมลองดูค่ะ มาส่งดอกเจ้าละสาม
มีอยู่สอง เจ้า ส่งดอกเจ้าละสองร้อยอีกสองเจ้านี่รวมกันเนี่ยหกร้อยอะสองร้อย สองร้อย สี่ร้อย พัน หนึ่ง อา ครับ พันหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าทุกรายคิดดอกเบี้ยเหมือนกันหมดเลยคือร้อยละยี่ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ วัน
ต้องส่งให้หมดทั้งต้นทั้งดอกนะแล้วส่งจ่ายดอกไปไอ้ต้นก็ไม่ได้ลดลงเลย นี่แหละ อืม
คุณนุ่นเองบอกว่าทุกวันนี้ภาวะเหลือเกินฉันเนี่ยอยู่กับลูกแค่สองคนเคยจะไปแจ้งตำรวจแล้วนะ
พวกนี้มันก็บอกว่าแจ้งไปเลยแจ้งไปเลย ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครแล้วอะอยากให้สื่อเป็นสื่อกลางหน่อยได้ไหม
แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้แก๊งเงินกู้สองเจ้าให้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งมาข่มขู่ แบบนี้
เช้าก็มาเย็นก็มาจดหมายก็เสียบอยู่หน้าบ้านแบบนี้ โอ้โหแต่ก็นะอย่างอันนี้เนี่ยเจ้าหนี้เขาบอกว่า ครับ
ก็กู้มาตั้งแต่กลางธันวาปีที่แล้วจนตอนนี้มันมิถุนาแล้วมันผ่านมาหกเดือนแล้ว
คือทุกอย่างมันมีอยู่แค่หนึ่งเป็นหนี้ยังไงก็ต้องใช้ และสองคือไม่มีสิทธิ์ที่จะทำรุนแรง ใช่
อันนี้หมายถึงเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายร่างกายหรือว่าข่มขู่
ก็ที่พี่เคยบอกเป็นหนี้ต้องใช้ และทวงหนี้ต้องทวงอย่างเป็นธรรม นะครับ อืม ใช่
คุณผู้ชมแม่ก็นะใจเขาใจเราใจเขาใจเราครับคุณผู้ชม
คือมันมีกฎหมายควบคุมการทวงหนี้ด้วยนะที่ต้องทวงตามเวลาก็คือแปดถึงสองทุ่มแปดโมง ถึงสองทุ่ม จันทร์ถึงศุกร์ใช่ครับใช่ ค่ะ
แล้วก็ ต้องโทรความถี่เนี่ยหรือว่าการทวง ความถี่ในการทวงก็วันละครั้ง วันละครั้งนะ วันละครั้ง